มีการยื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบครับ
เพื่อให้ตรวจสอบเอกสารหลังจากมีพบว่ามีการไปโกงเงินเบี้ยเลี้ยงของนายทหารชั้นผู้น้อยหลายโครงการในกรมสรรพวุธทหารบก
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันนำสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีหรือหมู่อาร์มสังกัดศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบก
วิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ร้องเรียนกรณีผู้บังคับบัญชาตั้งโครงการโกงเงินเบี้ยทหารชั้นผู้น้อยโดยมีหลักฐานสำคัญคือหนังสือขออนุมัติเดินทางไปราชการชั่วคราว
โดยมีรายชื่อทหาร ยี่สิบห้า นายเดินทางและมีการขอเบิกงบประมาณ
แต่ไม่มีการเดินทางไปราชการจริง
ซึ่งสิบเอกนรงชัยยืนยันไม่เคยเข้าร่วมโครงการ

แต่กลับถูกกันแกล้งลงโทษทางวินัย
ผมกล้ายืนยันว่าทั้งหมดไม่มีใครได้รับเงิน
แต่อยู่ที่ว่าความเป็นสุภาพบุรุษ

เขาจะกล้ายอมรับในสิ่งที่มันเป็นจริงไหม

ซึ่งงบยาเสพติดเนี่ยจะมีกี่นายนั้น
ผมยืนยันว่ามีครับ มีหนอนครับ
แต่ว่าผมขอไปให้ข้อมูลในคณะกรรมาธิการ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
ปฏิเสธกระแสข่าวพูดคุยกับนายอุตมะสาวนายน

เพื่อขอให้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
ผลเอกประวิทย์ยืนยันว่าไม่ได้พูดคุยอะไร

ส่วนนายอุตมะจะยังเป็นหัวหน้าพรรคใช่หรือไม่ก็ไม่รู้แล้วแต่ที่ประชุมพรรคว่าอย่างไรก็ว่า
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในกลุ่มสอสอพักก็ยังไม่จบมีการโจมตีในกลุ่มไลน์สอสอ
เกี่ยวกับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
มีนายสุชาติชมกลิ่นสสชลบุรี ประธานสสพรรคเปิดประเด็น ระบุว่าหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคไม่มีการขยับเขยื้อนอะไร

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
หน้ากากสิบล้านชิ้นให้ประชาชน

ดังนั้นขอให้กลุ่มเราอดทนเอาไว้
เดี๋ยวจะวางแผนอะไรมาช่วยในกลุ่ม
เพราะจะต้องทำพื้นที่ในเวลานี้

มีรัฐมนตรีในพักช่วยเหลือกันเฉพาะ

ภาคกลางต้องจดจำวันนี้ไว้

เปิดประชุมพักก็อย่ามาว่าภาคกลางแล้วกัน

ที่ขอให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน
เพื่อพิจารณาอนุมัติพรกรกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท
และระดมสมองแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
เนื่องจากการประชุมสภาสมัยสามัญ
จะมีกำหนดเปิดประชุมในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้แล้ว
โดยนายวิรัตรัตนเศษประธานวิบรัฐบาลระบุ

เพราะรัฐบาลก็กำลังแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน